ควายบ้านที่เลี้ยงกันมาตั้งแต่ในอดีตนั้น คนเลี้ยงจะให้หญ้าสดเป็นอาหารหลัก แต่นิสัยของควายจะชอบเล็มหญ้า ซึ่งเป็นการกินตลอดทั้งวัน คนเลี้ยงก็จะปล่อยควายให้เล็มหญ้าเอง เป็นการเลี้ยงแบบปล่อยทุ่ง
ซึ่งสมัยก่อนจะไม่ได้เลี้ยงแบบยืนโรงหรือการกักไว้เฉพาะแต่คอก
และเมื่อถึงช่วงเวลาบ่ายแก่จนถึงช่วงเย็นค่ำ
คนเลี้ยงควายก็มักจะหาหญ้าด้วยการเกี่ยวมาทิ้งไว้ให้ควายได้กินในคอก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน